ส่วนความคืบหน้านะครับในการที่จะติดตามหาน้องอ้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องอ้ำเด็กชายธนวัฒน์แก้วตานะ
ซึ่งหายไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่ตอนอายุห้าขวบ
เมื่อสามปีที่แล้วนะครับในพื้นที่บ้านหัวขัว
หมู่เจ็ดตำบลเปยน้อยอำเภอเปยน้อยจังหวัดขอนแก่น
น้องหายไปตั้งแต่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ทางครอบครัวเนี่ยบอกว่านี่คือภาพในอดีตนะฮะ
ในตอนนั้นเนี่ยแถวหมู่บ้านเนี่ยกำลังมีการขุดสระกันอยู่
เรียกว่าสระวงนะฮะแบบพื้นที่กว้างใหญ่มากนะครับ
มีรถแบ็คโฮมีรถตักมาทำงานขุดสระนะครับ
ปรากฏว่าในวันนั้นนะฮะน้องอ้ำไปกับเพื่อนแถวบ้าน
ซึ่งอายุสี่ขวบก็คือไปดูรถแบ็คโฮลตักดินกัน
ตามภาษาเด็กนะครับ แล้วน้องก็หายตัวไปเลย
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ญาติ
ญาติเนี่ยบอกว่าเด็กชายวัยสี่ขวบ
ในขณะนั้นที่ไปด้วยกันบอกว่า เห็นน้องอ้ำ

แล้วก็ถูกตักตักตักตักทับทับทับทับ
น่าจะอยู่ในสระแห่งนี้นี่แหละค่ะจนเวลาผ่านมาสามปี

ในวันนั้นณวันนี้อายุเจ็ดขวบ
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเห็นน้องอ้ำที่ไปด้วยกันในวันนั้นเนี่ย
ถูกรถแบ็คโฮทับ อืมนะฮะ วันนั้นเป็นเป็นสระนะ
สระวงอะที่ขุด แต่วันนี้เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
น้ำเต็มแล้ว ค่ะแล้วจุดที่ปักทงแดงเอาไว้เนี่ยก็เป็นจุดที่คาดว่า

ใช่คือน้ำที่เต็มพื้นที่ตรงนี้ประมาณเจ็ดสิบไร่
คือตำรวจเขาก็พยายามหาให้นะตำรวจสพเปลือยน้อยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
แต่ทีนี้มันเป็นสระน้ำของหมู่บ้านที่ต้องใช้
ใช้กันหลายหมู่บ้านเขาก็ต้องสูบน้ำเข้ามานะครับ
คดีก็ยังไม่ได้ปิดนะแต่ที่ต้องมาเริ่มต้นกันอีกครั้งในวันนี้เนี่ย
เพราะว่าทางญาติของน้องอ้ำบอกว่าไปถามหมอดูมาหลายคนหลายที่
บอกตรงกันว่าน้องอ้ำถูกรถแบ็คโฮเนี่ยสับสับสับสับแล้วก็ทับ
แล้วก็ฝังกลบอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นี่แหละ บอกเหมือนกันหมดเลยเหมือนกันทุกคนเลย
แล้วก็เอาทงแดงไปปักเอาไว้ว่าตรงจุดนี้
เพราะฉะนั้นถ้าจะพิสูจน์ความจริงก็คือต้องสูบน้ำออก อ๋อใช่
แล้วขุดอีกครั้งหนึ่งแล้วหากระดูกให้เจอ ค่ะ
ก่อนเอากระดูกไปตรวจพิสูจน์ว่าใช่กระดูกมนุษย์ไหม
ถ้าเป็นกระดูกมนุษย์ใช่น้องอ้ำไหมนะครับ
วันนี้ครับทางตำรวจสพเปื่อยน้อยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนัทธวุฒิภูลเจริญภูมิกับการสพเปยน้อย
ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
เพราะหลังจากได้รับแจ้งความตำรวจและทีมสหวิชาชีพ
สอบปากคำเด็กชายวัยสี่ขวบในวันนั้นซึ่งปัจจุบันอายุเจ็ดขวบ
ซึ่งก็ยืนยันมาตลอดเหมือนกันว่าเห็นน้องอ้ำครั้งสุดท้าย
ตรงจุดที่รถแบ็คโฮลทำงานอยู่ด้านทิศตะวันตกของสระ
แล้วก็สามารถชี้ตัวคนขับรถแบ็คโฮลได้อย่างถูกต้อง
ส่วนการสูบน้ำออกจากสระวงนะฮะตำรวจสพเปยน้อยบอกว่า
นี่ก็รวบรวมเงินกันนะตำรวจในสพเนี่ยรวบรวมเงินค่าใช้จ่าย
ในการจ้างรถมาสูบน้ำเนี่ยนะครับจ้างเครื่องมาสูบน้ำเนี่ยคนละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท
แต่ต้องใช้เวลาเพราะว่าน้ำเจ็ดสิบไร่ความลึกเฉลี่ยสองถึงห้าเมตร
มันกว้างใหญ่มาก พอน้ำรถแล้วก็จะใช้รถขุดเพื่อ
พยานหลักฐานค้นหาร่างของผู้สูญหายแล้วก็จะนำดินในช่วงที่คาดว่าจะเป็นน้องอ้ำถูกทับอยู่แถวนั้น
เอาขึ้นมาให้นักธรณีวิทยาตรวจพิสูจน์เพราะหากน้องอ้ำถูกรถแบ็คโฮทับ
แล้วก็ถูกฝังกลบอยู่จริงตามคำให้การของพยาน
ก็น่าจะมีชิ้นส่วนต่างเหลืออยู่แต่อาจจะไม่มากนัก
เพราะมันสามปีแล้วแล้วก็น้ำเต็มมาโอ้โหเป็นปีนะฮะ
สูบน้ำออกจากสระจะประเมินแบบวันต่อวันนะครับตำรวจบอก
เพราะเกรงว่าน้ำที่สูบออกไปเนี่ยมันก็ต้องไป ในจุดที่มันจะมีจุดที่มันจะไปอะ
ซึ่งเขาใช้เป็นพวกที่นาสวนไร่ของชาวบ้าน
ก็จะไปกระทบพื้นที่การเกษตรของเขาเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกทุกวัน
เกรงว่าน้ำที่สูบออกไปเดี๋ยวจะกระทบกับชาวบ้าน
ซึ่งคาดว่าน้ำจะสูบออกได้หมดภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้
ก็จริงๆเนี่ยเราไม่เห็นหรอกข้างล่างว่ามีอะไร
แต่ว่าแต่ว่าพยานเขาชี้ เราก็ เขาก็ชี้กะประมาณบริเวณไว้
เราก็ปักเป็นว่าบริเวณนี้แหละ ถ้าถ้ามีจริงอย่างที่น้องเขาบอก
มันก็น่าจะบริเวณนี้ น่าจะบริเวณนี้คร่าวๆ
ตั้งแต่เกิดเหตุนะครับ ปีห้าเก้าพอมาปีปีนี้ก็ให้การ

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเขายังสี่ห้าขวบแต่ตอนนี้เขาหกถึงเจ็ดขวบแล้ว
ทางพนักงานสวนคณะเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีน้ำหนักพอพอสมควร
ทีนี้ทางผู้กำกับสพเปยน้อยนะคะ
ก็พูดถึงการดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้อง
หลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะพนักงานสอบสวนได้เชิญผู้รับเหมาขุดสระ
คนขับรถแบ็คโฮลในตอนนั้นมาสอบปากคำแล้วนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและฝังซ่อนเร้นทำลายศพ
ก็ต้องปล่อยตัวไปแต่ก็ให้มารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนทุกสิบห้าวัน
นักข่าวของเราที่เป็นนักข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ก็โทรศัพท์ไปถามเรื่องนี้กับคนขับรถแบ็คโฮวันเกิดเหตุด้วยนะคะ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแต่ภรรยาเป็นคนรับสาย
จากการสอบถามเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าตอนปี สองพันห้าร้อย
ได้มีการนำรถแบ็คโฮลไปขุดสระวงจริง
แต่ว่าตอนทำงานชาวบ้านก็ออกมาดูรถขุดสระอยู่เป็นระยะระยะ
ตัวภรรยาเนี่ยยืนยันกับนักข่าวของเราว่าไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น
เพราะตัวภรรยาเป็นคนช่วยดูอยู่หน้างาน
ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นจริงภรรยาก็ต้องเห็น
แล้วช่วงวันเวลาที่น้องอ้ำหายตัวไปเป็นช่วงที่รถแบ็คโฮหยุดพักพอดีค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าตัวสามีที่ขับรถแบ็คโฮเนี่ยนะขับไปจอดข้างตู้ยามตำรวจสภ.เปือยน้อยด้วย
ซึ่งอยู่ใกล้กับสระน้ำค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ
เรายืนยันว่ามันไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราไม่ได้ทำ
ใคร ใช่ไหมคะ ไม่มีค่ะ ไม่ได้ทำร้ายใครค่ะบริสุทธิ์ใจค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะตัวภรรยาคนขับรถแบ็คโฮก็บอกว่า
ก็ได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่มาโดยตลอด
ตัวคนขับรถแบ็คโฮก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็ยืนยันว่าพร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่ได้หลบหนีไปไหน
แต่ว่าตำรวจก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนแล้วก็ปล่อยตัวกลับไป
คือตำรวจมีแค่พยานบุคคลยืนยันซึ่งก็เป็นเด็กด้วย
ตอนนี้เท่าที่ทำได้คือสูบน้ำแล้วก็หาชิ้นส่วนของน้องอ้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่นักธรณีวิทยาบอกว่าโอ้โหสภาพของพื้นดินที่ถูกน้ำเต็มสระมานานขนาดนี้แล้วเนี่ย
ถ้าเจอก็คงเล็กมากหรืออาจจะกลืนไปกับเนื้อของดินไปแล้วก็ไม่รู้